อุบัติเหตุที่ปฐุมธานีหน่อยนะคะ
มีคุณย่าคนหนึ่งกำลังข้ามถนนในช่วงเช้ามืด

ขับมาด้วยความเร็วก็พุ่งชนเธอได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้วินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์
ก็พยายามขับตามนะคะแต่ว่าก็ตามไม่ทัน

เพื่อตามหาคนที่ขับมาชน

ชนแล้วคุณยายปลิวเลยค่ะ
กำลังข้ามถนนอยู่โอ้โหชน

คลิปนี้แหละค่ะหลานสาวของหญิงสูงวัยนี้

ชื่อโซดาต้าไอซ์ไอซ์พร้อมระบุข้อความขอความช่วยเหลือจากชาวโซเชียล
บอกช่วยหนูด้วยค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะชนแล้วหนี
แล้วก็นำคลิปนี่แหละค่ะที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดมาเผยแพร่
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าโครงการเอื้ออาทรบางครูวัดจังหวัดปฐุมธานี
ลักษณะเหตุการณ์เนี่ยคุณยายกำลังข้ามถนนนะคะแล้วทันใดนั้นก็มีรถ เก๋งสีแดงเนี่ย ครับ
ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็พุ่งชนเธอเฉียวชนทำให้เธอนั้นตัวลอยกระแทกพื้น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วตอนนี้ผู้บาดเจ็บก็อยู่ที่ห้องไอซียูด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุก็มีวินมอเตอร์ไซค์เบอร์ยี่สิบแปดที่เขาจอดอยู่หน้าปากซอยเห็นเหตุการณ์นะคะ
ก็เลยรีบวิ่งมาแล้วก็ดูเหตุการณ์ซิใครเป็นยังไงจากนั้นก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามไป
ตามรถเก่งคันนั้นไปอะค่ะแต่ก็ตามไม่ทันขณะเดียวกันก็มีคนอื่นอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เข้าไปช่วยเหลือคุณย่าคนนี้ด้วยจากกล้องวงจรปิดมองไม่เห็นป้ายทะเบียนรถคันที่มาชนเนี่ยคุณผู้ชม
ทราบแค่ว่าเป็นรถเก๋งมาสด้าสีแดงจุดสังเกตก็คือกระจกหน้ารถฝั่งซ้ายหัก
เพราะว่าขณะชนเนี่ยกระจกรถหักหล่นมาด้วยแสดงว่าชนแรงมากนะคุณผู้ชม
กระจกเนี่ยหล่นติดมากองอยู่กับพื้นอยู่ใกล้กับผู้บาดเจ็บ
เพราะฉะนั้นท่านใดก็ตามนะคะเห็นเบาะแสทราบความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้
สามารถแจ้งไปได้ที่สพบางครูวัดค่ะ
เพราะเธอก็บอกว่าตอนนี้คุณย่าเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ